หนุ่มวัยสิบแปดคนนี้นะคะเดินมาดีๆกำลังจะขึ้นหอพัก
อะไรอะไม่รู้เรื่องเลยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นกลุ่มวัยรุ่นมากันหลายคน
ครับ กระทืบซะยับเจ้าตัวบอกไม่รู้จักด้วยนะคะ
มาเร็วไปเร็ว แต่ไม่เคลมใครเลยนะคะเนี่ยแล้วคุณมากระทืบเขาทำไมคืออย่างนี้ก่อนครับ
แล้วคุณมากันไม่รู้กี่คนต่อกี่คน คุณมาเกือบสิบคนอยู่ดีๆ มากระทืบน้องหนุ่มคนนี้คนเดียว
ลากเขามากระชากเขามาแล้วเขาล้มลงไปล้มแล้วนะคะก็ยังตามไปซ้ำอีกค่ะ
ทีนี้ภาพวงจรปิดมันก็จับภาพไว้ได้หมดเลยว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมากันกลุ่มใหญ่
เตะกระทืบต่อย จนหนุ่มสิบแปดคนนั้นแน่นิ่งไปแล้วมีชาวบ้านเนี่ยที่เห็นก็เข้ามาช่วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะคะตำรวจสภ.เมืองชลบุรี
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ไปตรวจสอบหน่อยเพราะว่ามีชาวบ้านแจ้งเหตุไปแล้วก็ต้องไปช่วยเหลือเพราะเขาโดนหนักพอสมควร
แถวแถวตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีค่ะคนที่นอนบาดเจ็บอยู่นั้นเนี่ยนะคะ
คือนายปฏิพลอายุสิบแปดปีมีแผลที่ตรงหน้า
แล้วก็ถูกเตะถูกต่อยเข้าที่หน้าแบบเต็ม
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีดูสภาพน้องเขาสิคะ
น้องปฏิพลบอกแบบนี้บอกว่าผมมาฝึกงานนะ
ตอนนั้นผมเลิกงานแล้วผมกำลังจะเดินกลับหอพัก
อยู่ดีระหว่างทางมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาหลายคัน
เหมือนจะตะโกนด่าผมแล้วก็ลงมากระทืบผม

ผมเพิ่งมาจากต่างจังหวัดที่มุกดาหาร
ไม่รู้จักใครและไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไม่รู้เลย มากี่คน คนเดียวครับ เรามาคนเดียว แล้วแล้วคนที่ต่อยเราอะ เขามากี่คน ไม่รู้พี่ ไม่รู้เลย ใช่ใช่ผมอะ เราจำไม่ได้ ครับ
โดนบริเวณหน้านี่แบบเต็มเลย
จะพูดจะตอบนี่ยังแทบไม่จะพูดไม่ได้เลยนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าแบบนี้บอกว่า

มีเสียงคนโวยวายเหมือนเสียงคนถูกทำร้าย

แต่ตอนวิ่งออกมามันเป็นจังหวะที่ว่า
ตัวผู้ก่อเหตุเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หนีกันไปแล้ว
ก็ไม่รู้หรอกว่ากลุ่มคนก่อเหตุเป็นวัยรุ่นแถวไหน
เห็นว่ามากันเยอะรถเนี่ยประมาณ ห้าหก คันเลย

แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเขาจับสังเกตคือ

นั่นสิครับ ว่า ชาวบ้านได้ยินคำหนึ่งค่ะว่า ฝากเพื่อนไปหน่อยเอ้ากระทืบ เขา กระทืบเขาเสร็จ ฝากเพื่อน ไปหน่อย
คือฝากรอยเท้ารอยแผลทั้งหมดไปส่งต่อให้เพื่อนด้วย

แล้วทำไมไม่ไปเคลียร์กับเพื่อนคนที่คุณมีปัญหาแล้ว

ไม่รู้สิคะแต่ชาวบ้านบอกชาวบ้านได้ยินแบบนี้

ทีนี้ทางด้านคนที่อยู่ด้วยกันกับน้องคนเจ็บ

เขาบอกว่าจริงก็เลิกงานเดินมาด้วยกันแหละตอนนั้น
ผมมาเดินนำหน้าก่อนตัวน้องคนเจ็บเดินตามหลังมาก็

จะเดินขึ้นหอพักแต่น้องยืนซื้อของแล้วก็

กลุ่มก่อเหตุขี่รถมาน้องคนนี้ก็ยืนยัน

นี้เหมือนกันว่าไม่รู้จักนะเขาอาจจะจำ

เพราะว่าตอนนี้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้หนีไปแล้วนะคะ

เดี๋ยวต้องไปสอบถามทางด้านของคนเจ็บ
แล้วก็เพื่อนอีกทีว่าตกลงรู้จักหรือไม่รู้จักกันแน่
มีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่าค่ะ